นี่ว่าแล้วนะคะต้องซ้อมให้ขึ้นใจค่ะ

แล้วทำอะไรรู้ไหมคะไปขออ่างเปล่านะคะไปขอแต้เอียจากซุปตาตัวจิ๋วกันสักหน่อยค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐรวบรวมให้ดูนะคะ
อาตีที่เขาบอกว่าโงเห้งมึงดีเหลือเกิน
ไปดูกันที่บ้านแรกนะคะตีน้อยน้องกวินค่ะ
ลูกชายสุดน่ารักของคุณแม่ศรีริต้านี่ยังไงอะ
เขาบอกว่าโงเห้งเจ้าสัวมาแต่ไกลเลย
คนนี้เขาไม่เคยพลาดสักเทศกาลจริงค่ะ
ตุดจีนปีนี้นะคะอาตีเตรียมพร้อมก่อนใคร
ทั้งชุดจีนหมวกแว่นตาและที่ขาดไม่ได้
นี่เลยค่ะซองแดงซองน้ำเงินในมือเนี่ยค่ะ
โอ้โหเรียกว่าอาตีดูว่าอุดมสมบูรณ์นะลูกเนาะ
ค่ะคุณแม่ศรีริต้าเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะ
บอกว่ารับกี่ซองดีครับตีฝรั่งพร้อมแจกซองแล้ว
นี่ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนเฮเฮงรวยกันทั่วหน้านะครับ
นะคะเปย์หนักขนาดนี้โตเป็นนุ่มเมื่อไหร่
แล้วก็คุณแม่สิริต้าเตรียมกุมขมับได้เลยจ้า
อันนี้แบบตีแบบฝรั่งใช่ไหมพี่แจ๊คนี่
จะมาดูต่อเลยโซคิวไม่แพ้กันอาตีพร้อม
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของป้าป๋าการกตถาวรนั่นเองนะจ๊ะ บ้านเนี้ยเข้ามากันเป็นทีมนะคุณพ่อคุณแม่ลูกชายเข้าเซตกันน่าดูเลยนะคะแต่ ว่างานนี้คุณขาไม่รู้ว่าสนุกกันแค่คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะคะ ค่ะ อืม
อติพร้อมของเราก็ดูไม่จอยสักเท่าไหร่นะคะ

เตรียมถึงหมวกออกแล้วดีกว่า

อาตีฝาแฝดนี่ก็น่ารักน่าเอ็นดูมาก
น้องทีแล้วก็น้องพีลูกชายของพี่บีมกวีค่ะ ยังอาตีสมชื่อเลยนะคะ นอกจากจะแต่งตัวเข้าเทศกาลนะคะ คุณผู้ชมดูภาพตามเลยค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ บอกเลยป้าป๋ามามาเนี่ยหลงรักหัวปักใช่ค่ะ
คู่นี้นะคะเขาไม่ได้มาแจกซองค่ะ

โหคนที่ใจละลายก็คือแฟนคลับนี่แหละค่ะ

ต่อกันที่บ้านนี้เลยดีกว่านะคะ

น้องโปรดลูกชายแม่เป้ยนั่นเองนะคะ

ปีนี้ลูกชายของแม่เป้ยหล่อละมุนมา
ชุดจีนสีเหลืองสดใสค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเผลอแป๊บเดียวลูกชายสุดที่รักของแม่เป้ย

ซินฮิหัวชายนะคะ